สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีปีใหม่ครับแฟนๆ
รายการและขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
เปิดศักราชใหม่กันครั้งแรกวันนี้
การฉลองปีใหม่ของเหล่านักเตะทีมชาติไทย
หลังจากที่กล้ำศึกหนักกันมาทั้งปี
พร้อมทั้งไปทำความรู้จักกับแฟนสาวของนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่เป็นเบื้องหลังกำลังใจอันสำคัญ ผู้ที่ทำให้เหล่าทัพช้างศึกสู้ไม่มีถอย

เขา ครั้งแรกเลยเจอหนุ่ย ใช่ ตอนแรกคุยกันก็แบบเหมือนจะทะเลาะกันนะคะ ต่างคนก็ต่างกวนนะคะพูดตรง
พี่แท่งหล่อไหมหรอหล่อกว่าเก่งอะ คือบางเรื่องออมก็ยอมรับค่ะว่า เอา
ออมมีแบบน้อยหรือว่าแบบน้อยใจอย่างเงี้ย

อย่างเช่นเรื่องที่ออมจะต้องคลอดลูกแล้วเขาต้องไปทำงาน
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับดูกันได้ทุกเพศทุกวัย
ไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอลนะครับเวลาดีแบบนี้นะครับ
สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวีกดมาเลยครับช่อง สามสิบสอง นะฮะ
จะได้พบกับเรื่องราวต่างนะครับของทีมชาติไทยนะครับ
รวมไว้ที่นี่ครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผมได้แอบนะครับไปเก็บภาพรวบรวมเรื่องราวต่างนะครับ
ของเหล่าทัพช้างศึกไทยนะครับที่ไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวนะครับ
มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่นี่ที่เดียว
เชียร์บอลไทยกับซิโก้ไปชมเลยครับ
อัปเดตข่าวช้างศึกไทยในรอบสัปดาห์ ซึ่งในวันปีใหม่ที่ผ่านมาครับ
แต่ละคนก็เดินทางไปพักผ่อนกับแฟนสาวบ้าง นักฟุตบอลบางคนก็พาครอบครัวไปเที่ยวกันบ้าง
แต่สำหรับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา ศูนย์หน้าทีมชาติไทย หรือพระคัมภีรธรรมโม
ที่ได้อุปสมบทไปในช่วงก่อนวันขึ้นปีใหม่ ตอนนี้ก็ได้เลิกลาสิกขาบทแล้ว
ทั้งนี้เจ้ามุ้ยยังได้มอบรั้วศูนย์เด็กเล็กที่สร้างเสร็จแล้ว
รวมถึงลูกฟุตบอล ให้โรงเรียนในอำเภอสังขะ จังหวัดบ้านเกิดในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ด้วย
พร้อมกับฟิตซ้อมร่างกาย เพื่อสู้ศึกกับทีมชาติยักษ์ใหญ่ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีก ห้า แมตช์ที่เหลือในปีนี้
และอีกหนึ่งข่าวที่แฟนบอลชาวไทยรอคอยนั่นก็คือ เรื่องของเสื้อ ฟุตบอล ทีมชาติไทยรูป แบบใหม่ อยู่เรื่อยๆครับ ว่า
เพราะล่าสุดครับเจ้าของลิขสิทธิ์การจำหน่ายเสื้อรายใหม่อย่างวาลิกสปอร์ต
ได้ทำการปล่อยทีเซอร์หรือตัวอย่างเสื้อเชียร์สำหรับแฟนบอลออกมาแล้ว
ซึ่งก็มีลวดลายความเป็นไทยแฝงอยู่บนเนื้อผ้า
ส่วนเสื้อทีมชาติไทยของจริงนั้นจะเป็นอย่างไร ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ
และอีกหนึ่งข่าวครับอาจจะไม่ใช่เรื่องของทีมชาติไทยซะทีเดียว
นั่นก็คือศึกแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพซึ่งสโมสรตัวแทนของประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ที่แพ้ล้านช้างยูไนเต็ดสโมสรจากประเทศลาวมาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
จะเปิดสนามธรรมศาสตร์รังสิตเพื่อตัดสินแชมป์กันอีกครั้ง
โดยไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดในวันที่ แปด มกราคมนี้
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที และการแข่งขันจริงนั้นจะเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกา
ยังไงก็แล้วแต่ครับ มาช่วยกันเชียร์สโมสรของประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ให้ได้แชมป์แรกของปีมาฝากคนไทยทุกคนกันด้วยนะครับ
สัปดาห์หน้า รายการเราจะมีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนั้น

ส่วนตอนนี้เราไปพบกับคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันต่อดีกว่าครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับจุใจกันไหมครับกับภาพความน่ารักความอบอุ่นนะครับ
เหล่าทีมช้างศึกไทยของเรานะฮะได้มีโอกาสกลับไปนะครับ
ฉลองปีใหม่กับครอบครัวและคนรักของตัวเองโอ้โหเห็นแล้วอิจฉาน่าดูเลยนะครับ
พูดถึงคนรักแล้วนะครับรายการของเรานะครับวันนี้มีโอกาสนะครับ
ไปชวนแฟนสาวนะครับของนักฟุตบอลทีมชาติไทยมาพูดคุยกันด้วยครับ
เบื้องหลังนะฮะความเป็นอยู่แล้วก็เบื้องหลังนะครับ
ความสำเร็จกำลังใจอันสำคัญนะครับส่วนจะเป็นใครยังไงนั้นนะฮะ
เดี๋ยวสักครู่เดียวฮะกลับมาพูดคุยกันแน่นอนในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ
ได้ข่าวว่าเก่งชอบแต่งหน้าหรือเปล่า ใช่ค่ะชอบแต่งหน้า
เรื่องที่ sensitive ก็น่าจะเป็นเรื่องหมาเขาอะค่ะ หมาเขา ตายอืมชอบเลี้ยงหมา
ขุดหลุมฝังหมาเองด้วย แล้วก็แบบแทบจะลงไปอยู่ในหลุมกับหมาเลย อืม